แล้วก็จริงแล้วคือจังหวัดเลยมีแหล่งท่องเที่ยวสวยเยอะมากรวมถึงของกินแล้วก็ตลาดที่น่าเดินเยอะแยะเลยนะคะแล้วถ้าพูดถึงตลาดคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกเราเยอะแยะเหมือนกันว่าอยากจะให้ไปเที่ยวที่ไหนไปเดินตลาดอะไรเพราะฉะนั้นดิฉันก็จะบอกเลยว่าเราสองคนคือน้องใบตองกับนิวนาวเนี่ยนะไปตลาดยิ่งเจริญมาแล้ว
คราวที่แล้วจำกันได้ใช่ไหมเล่า จำได้หรือเปล่า ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรายังคงจะพาคุณผู้ชมไปตลาดยิ่งเจริญกันอยู่ เรานำของที่ระลึกจากไทยรัฐทีวี ถูกต้อง
แจกคุณผู้ชมเยอะมากเลยนะ
อผ้ากันเปื้อนอะไรอย่างนี้แล้วของกินที่นั่นอร่อยอร่อยค่ะคุณชนะ

การก็น่ารักด้วยนะ โอ้โหหอบของมาให้เต็มไปหมด

เพราะว่าที่นี่เขาของกินอร่อยเดี๋ยวไปทานกันต่อ งั้นเราไปดูกันเลยไหม
วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ตลาดยิ่งเจริญแถวสะพานใหม่นั่นเอง
โห ตลาดแห่งนี้มีของขายเยอะแยะมากมาย
จนพิธีกรของเราเดินกันไม่หมดจริงเลยนะครับ
ได้เวลาตามหาผู้โชคดีกันแล้ว

ก็ต้องมากราบสักการะสารเจ้าพ่อสมบุญกันสักก่อน
ที่ตลาดยิ่งเจริญเนี่ยก็มีศาลเจ้าพ่อสมบุญค่ะ

ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของ
พ่อแม่ค้าที่นี่ มีอายุเก่าแก่กว่า หกสิบ ปีเลย
กว่านั้นเนี่ยชาวตลาดยิ่งเจริญแห่งนี้เนี่ย

หรือว่าขอเรื่องการทำมาค้าขายให้การค้าขายเนี่ย
เจริญรุ่งเรืองแล้วก็สมหวังสมพรปรารถนาไป
จริงค่ะและที่สำคัญนี่นะคุณผู้ชม

ถูกรางวัลแล้วด้วยนะจ๊ะ จริงหรือเปล่า อ้าวจะขอพ
กันทั้งวันเลยเหรอครับเนี่ย
อย่าลืมว่าภารกิจสำคัญของเรา
คือการไปทักทายพ่อค้าแม่ค้าที่นี่

หรือเป็นแฟนคลับของไทยรัฐ
ก็รอรับโชคจากพิธีกรตลอดข่าวกันได้เลย ตาหูเต้างอยรอคอย
พวงนี้จะเอาปักแจกันพวงนี้จะเอาไปฝากแม่

นี่ใครเอามาคล้องก็ไม่รู้ค่ะ คุณค่ะ
เดินเดินอยู่ดีมีนี่ค่ะพวงมาลัยหล่นใส่ค่ะ

คุยกันหน่อยดีกว่าคุณพี่ สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ เจ้าของร้านนี้ใช่ไหมคะไทยรัฐทีวี
เป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงจ้า

รายการที่ดูก็คือรายการข่าวใส่ไข่

แต่เขาว่าเนี่ยดอกรักเนี่ยมันแพงจริงหรือเปล่า

งเหรอแต่หนูว่าแพงนะเพราะว่ารักแท้มันหายาก จ้า บ่ละมีไผจับจองเขา

ไป จนละมาจนยากแท้ไผบ่แลบ่ไกลไอทิศศึกไม่เอิ้นได้ก็บ่หัน สามาองค์แท้นอ เป็นแฟ
ไทยรัฐทีวีทั้งทีแจกไปเลยเสื้อยืดตลอดข่าว
เอาละได้เวลาเดินตามหาพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นแฟนคลับไทยรัฐกัน
ร้านไหนเปิดดูช่องไทยรัฐทีวีเตรียมตัวรับโชคจากพิธีกรตลอดข่าวกันได้เลย แหมที่นี่
ถั่วนี่ก็ถั่วถั่วถั่วถั่วถั่วถั่วงาถั่วงา
ร้านหญิงข้าวเกลียบเขาเปิดไทยรัฐทีวีจ้า

โหลอยู่ที่ไหนเอ่ ย อ่า นี่ ไงสวัสดีค่ะ

พี่หญิงเหรอ พี่หญิงขายที่นี่มากี่ปีแล้ว ค่ะ
สิบห้าปีแล้วจ้ะ สิบห้าปี
ความรักรัก ขายอะไรบ้างนะคะ เยอะมากเลย ขนมทั่วไปอะจ้ะพวก

เปลือกมันด้วย แล้วอย่างเงี้ยน่าจะขายดีนะ

สูตรอัมพวานะจ๊ะอร่อย สูตร
ภาวาจะอร่อยอร่อยจ้าถั่วทอดจ้า มาเลยจ้า
พี่แต่ว่าตอนนี้ใจดีอารมณ์ดี

กับทองที่คอได้ไหม เป็นแฟนไทยรัฐทีวีตัวจริงแบบนี้

นเย้
ด้วย ว่าชอบดูไทยรัฐทีวีจริงๆ
พี่หญิงได้เสื้อไปแล้วเราหาของกินกัน
กลับบ้านดีกว่าค่ะ
แม่ เขาให้มาแจกโชคให้กับพ่อค้าแม่ค้าไม่ได้มาขโมยของกลับบ้านเผลอเป็นไม่ได้เลยนะ

นี่ร้านเจ๊น้อยแผ่นป่อเปี๊ยะเจ
น่าจะเป็นเจ๊น้อย

พี่กุ้ง พี่กุ้งคะขายมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
เพราะรวมรุ่นแม่แล้วก็ราวๆสักประมาณสี่สิบปี

โถโถโถ น่าสงสารคุณชนะจริงๆ
ขนาดไม่ได้มาด้วยเนี่ยยังโดนแซวซะขนาดนี้
ร้านเจ๊น้อยปอเปี๊ยะเจ ขายมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ
ร้านนี้เขามีกรรมวิธีในการผสมแป้งที่เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับที่อร่อยไม่เหมือนใคร
เจ๊เขายังบอกอีกว่าแป้งที่นี่ใช้ทำปอเปี๊ยะและโรตีสายไหม ใช้แป้งชนิดเดียวกัน
แต่ที่แตกต่างกันนั้นคือวิธีการผลิต บอกเลยว่าเอาไปทำปอเปี๊ยะก็กรอบ
นำไปทำโรตีก็นุ่มละมุน
ว่าแต่น้องใบตองจะลงมือทำเองเลยเหรอครับเนี่ยแล้วจะกินได้ไหมล่ะเนี่ย
เกือบแล้วควักขึ้นมาควักขึ้นมา
คุณผู้ชมน้องใบตองทำแป้งเป็นทรงดอกไม้อะ

การจับไอเนี่ย ค่ะ อ๋อ

แซะแบบ โห พี่กุ้งสามารถแซะแป้งที่หนูทำออกมาได้

ไม่คิดเลยว่าทำเองจะอร่อยขนาดนี้ อร่อย
แบบนี้ดีขนาดนี้เราก็ต้องมีของมอบมาขอบคุณพี่กุ้งด้วยนะคะ
นี่ แม่
เรียกว่ากินกันเพลินเลยนะครับ
ต้องบอกว่าตลาดยิ่งเจริญแห่งนี้
เขามีทั้งของกินของขายหลากหลายชนิดให้ได้เลือกซื้อเลือกหากัน
บอกเลยว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
นี่ค่ะเดินช็อปจนโอ้โหทั่วตลาดได้ของติดไม้ติดมือกลับมาเยอะ
ใครที่เห็นเรื่องราวที่เรามาชอบวันนี้แล้วเนี่ย
อยากจะมาที่ตลาดยิ่งเจริญเชิญมาเชิญมาพวกของเขาดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะวันนี้ก็มามอบความสนุกแล้วก็มอบของที่ระลึกให้กับแฟนๆตลอดข่าวด้วยนะคะ
เราไปมาแล้วตลาดยิ่งเจริญนะคะ
เพราะว่าเห็นคุณผู้ชมส่งมาว่าอยากจะให้ไปตลาดยิ่งเจริญ
ก็ไปมาแล้วเหมือนกันแต่ก็ยังมีอีกหลายตลาดเยอะมาก
ที่เรายังไม่ได้ไปแล้วคุณผู้ชมก็ส่งมาด้วย
วันนี้เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะในไลน์ส่งมานะว่า
อยากจะให้ไปตลาดสี่มุมเมืองบ้างล่ะ
อยากจะให้มาตลาดย่าโมโคราชเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราพูดว่าเราจะไปโคราช
ใช่ไหมพาคุณผู้ชมไปโคราชก็เลยอยากให้ไปตลาดย่าโมโคราช
แล้วก็มีตลาดเตียกุยฮวดบางบ่อด้วยนะคะ
น่าสนใจแล้วก็ยังมีตลาดสะพานปลาอ่างศิลาชนบุรี
ตลาดลำปางก็มีด้วยเหมือนกันนะแต่ละที่ก็น่าจะน่าสนใจ

นี่ต่างจังหวัดแบบเยอะเหมือนกันนะคะ
กาดต้นพยอมเชียงใหม่ค่ะคุณไทยวันนะคะส่งมา
ถนนคนเดินเจียงไฮครับก็มีคุณนบส่งมานะคะ
แล้วก็มีตลาดนัดโคกเรียงค่ะอยู่ที่คลองหอยโข่งส่งคลา
คุณวิภาวันก็มีตลาดซ้อกราวบุรีรำ

ตลาดนี้เลยก็มีตลาดโรงเกลือเพชรบู

คลองรัฐมะยมค่ะอยู่แถวบ้านคุณเรนุตลาด

เยอะมากร่มหุบแม่กรองก็มีด้วย
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปให้ครบทุกตลาด
แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันว่าเราสามคนจะไปบุกที่ตลาดไหนกันต่อ
คุณผู้ชมครับบุกตลาดกันไปแล้วไป